ซึ่งเตรียมที่จะกลับมาสร้างความประทับใจให้กับคนดูอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยทางคุณบอยทะกลเกียรติหัวเรือใหญ่
เขาการันตีเลยว่าจะพิเศษมากกว่าเดิม
จากบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปาโมท
ที่เตรียมปรับโฉมใหม่เพื่อคนไทยในปี สองพัน
ล่าสุดค่ะคุณบอยทะกลเกียจวีรวรรณ
ก็นำทีมนักแสดงมากฝีมือเกือบสิบชีวิต
มาร่วมกันแถลงข่าวอาทินกสินใจกัณพัฒน์รัฐกล้าวอาอนัตพล
รวมถึงนักแสดงใหม่รุ่นเด็กที่เข้ามาเสริมทัพในปีนี้นะคะ
โดยบอยทะกลเกียจเชื่อว่าสี่แผ่นดินเวอร์ชันนี้
ผู้ชมที่ได้ชมจะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ต้องการนำเสนอ
พร้อมกับการันตีว่าแม้จะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน
แต่คุณค่าและความเป็นสี่แผ่นดินจะยังคงอยู่ตามเดิมแน่นอนค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยแล้วก็คนไทยเนี่ยผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรกันมาเยอะนะครับ
ประเด็นของสี่แผ่นดินก็คือการเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคแต่ละสมัย
ผ่านชีวิตของแม่พลอยเพราะฉะนั้นเนี่ยในในการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างเนี่ย
โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแผ่นดินแต่ละแผ่นดินเนี่ย
เราก็เพิ่งประสบพบเจอด้วยกันมา
ผมว่าเรามีหนึ่งเดียวในโลก

ไหมคุณมีดราม่าตามมาให้เราได้ติดตามกันแล้วนะคะเรื่องดราม่าเกี่ยวกับ
การคัดเลือกนักแสดงเพื่อมารับบทแม่พลอยวัยเด็กที่เป็นกระแสในเว็บไซต์ดัง ว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กเส้นนั้น เจ้าตัวมองว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
สำหรับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ walk in มาหรือว่าคนที่ รู้จักหรือไม่รู้จักนะครับไม่มีทางไม่มีฮะถ้ามีถ้ามีผมไม่เปิดอะไรอย่างนี้หรอกครับผมไม่โง่พอหรอกครับเรามี วิธีทำงานของเราแล้วเราก็มี standard ของเราเรามีมาตรฐานของเรา